สินค้าลดราคามีไหมมีค่ะคุณลูกค้า สินค้าร่วมโครงการคนละครึ่งไหมร่วมค่ะ
สั่งมาได้เลยนะคะอุ้ยออเดอร์เสื้อกันหนาวเพียบเลยคุณผู้ชมขายดิบขายดีมากเลยค่ะช่วงนี้
รุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วนะคะ
ใครที่อยู่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกช่วงนี้ต้องหยิบเสื้อกระหนาวมาใส่กันแล้วค่ะ
เพราะว่าอุณหภูมิหลายพื้นที่ลดต่ำลงถ้ายอดดอยยอดภูก็จะหนาวถึงหนาวจัดกันนะคะ
ขณะที่ภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังเรื่องฝนข้อมูลเป็นอย่างไรตรวจสอบจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ
ตอนนี้เราจะเห็นกลุ่มเมฆฝนที่ก็คือลักษณะของพายุกรอวาลูกนี้นะคะ
เคลื่อนตัวมาใกล้ประเทศไทยเข้าไปทุกทีแล้วแต่ว่ามันอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะ
แต่ถึงกระนั้นเองค่ะก็ยังคงทำให้เกิดลมแล้วก็ภาคใต้จะมีฝนรวมถึงคลื่นที่อ่าวไทยเนี่ย
ก็จะมีกำลังแรงคือคลื่นสูงด้วยวันนี้เราดูทิศทางของพายุลูกนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตอนนี้เดินทางเข้ามาใกล้แหลมยวนแล้วปลายแหลมยวนที่เวียดนามเนี่ยนะคะ
แต่พอมาถึงอ่าวไทยมาถึงจังหวัดตอนล่างของภาคใต้จะอ่อนกำลังลงตามเส้นทางดังต่อไปนี้นะคะ
คุณผู้ชมสักวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่พายุลูกนี้ก็น่าจะสลายตัว
แต่ผลกระทบตามมาก็คือมีฝนตกในช่วงนั้นเพราะยังมีปัจจัยเรื่องของลม
เป็นลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะที่จะทำให้บริเวณคลื่นนั้นน่ะ
มีกำลังแรงมากขึ้นส่วนนี่คือแผนที่อากาศที่เราจะพอเห็นนะคะ
เส้นพันสิบสองคือเส้นร้อนชื้นสภาพอากาศแตกต่างกัน
ก็ทำให้เกิดความแปรปรวนและเกิดฝนได้ขณะที่เส้นพันสิบสี่ สิบหก สิบแปด
คือเส้นหนาวเส้นเย็นก็ปกคลุมทั่วพื้นที่ของประเทศไทยนะคะ
พื้นที่ตอนบนมีสีเขียวปกคลุมก็คืออุณหภูมิประมาณ สิบถึงยี่สิบ องศา
หนาวสบายกันไปแต่อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ
มาดูฝนกันเล็กน้อยค่ะคุณผู้ชมฝนเพื่อให้เห็นชัดเจนดูจากโมเดลนี้
น่าจะเป็นวันที่ฝนตกหนักในภาคใต้มากที่สุดยี่สิบสี่ธันวาคมนะคะ
คุณผู้ชมเฝ้าระวังเรื่องน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
รวมถึงฝนตกสะสมในพื้นที่จังหวัดตอนล่างด้วยนะคะส่วนคลื่น
วันนี้ทั้งสองฝั่งดูเหมือนว่าจะมีคลื่นสูงโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทย
คลื่นสูงตั้งแต่จังหวัดประจวบคีริขันลงไปถึงนราธิวาส สองถึงสาม เมตรนะคะ
ก็ระมัดระวังเรื่องการเดินเรือกันด้วยค่ะไปดูพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์กันหน่อย
ตอนนี้อากาศหนาวเย็นนะคะโรงเรียนหลายแห่งค่ะ
คุณผู้ชมก็ต้องมีการทำกิจกรรมตอนเช้าแล้วคุณสภาพดูสภาพอากาศนะคะ
หมอกเช้าเช้าก็มีน้ำค้างยอดย่าก็มีนะคะ
แต่ก็มีพระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาทำให้อบอุ่นได้บ้างเล็กน้อย
แต่ดูอุณหภูมิคุณผู้ชมอยู่ที่สิบสององศาเซลเซียสนะคะ
ส่วนอุณหภูมิยอดย่านี่คือสิบองศาเซลเซียส
เด็กก็ต้องสวมใส่เสื้อกระหนาวไปโรงเรียนสร้างความอบอุ่นล่ะค่ะ
และช่วงปลายสัปดาห์นี้อากาศจะเย็นลงอีกเพราะฉะนั้นย้ำเตือนเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ
โดยเฉพาะเด็กเด็กและผู้สูงอายุค่ะส่วนที่ยอดภูเรือจังหวัดเลยหนาวกว่ากาฬสินธุ์อีกนะคะ
อุณหภูมิแตะเลขหลักเดียวค่ะคือห้าองศาแล้วแต่ว่าวันนี้อากาศจะอุ่นขึ้นมาเล็กน้อย
แต่ก็ยังอยู่ไม่เกินสิบองศาเซลเซียสนักท่องเที่ยวสวมใส่เสื้อกันหนาวแบบตัวหนาเลยนะคะ
สีสันสดใสไปเที่ยวชมพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าถ่ายรูปคู่กับแปลงต้นคริสต์มาสสีเขียวสีแดงสีชมพู
ที่นำมาจัดเรียงต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงปลายปีแบบนี้นะคะ
ก็ขอให้ท่องเที่ยวกันอย่างมีความสุขดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยทานอาหารที่มีประโยชน์เสริมภูมิต้านทานให้กับตัวเองกันด้วยนะคะ
ถ้าใครถนัดที่จะช้อปปิ้งอยู่บ้านนะคะก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เลี่ยงการไปพบปะผู้คน
ซึ่งตอนนี้ธุรกิจของการขายเสื้อผ้าก็เติบโตเป็นอย่างดียังไงก็ตามนะคะ
ก็ขอให้ดูแลสุขภาพแล้วก็ประสบความสำเร็จกันทุกคน
วันนี้ลาไปก่อนนะคะดูแลลูกค้าก่อนสวัสดีค่ะ ได้ค่ะเอามาออเดอร์ส่งเลยจ้า